ถ้าวัคซีนมานะครับฉีดได้รีบฉีดนะ
เพราะคุณอาจจะได้เข้าไปนั่งกินอาหารในร้านได้
นี่แหละครับล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ท่านรับข้อเสนอจากผู้ประกอบการภัตตาคารไทย
ที่เสนอให้คลายล็อกหน่อยได้ไหม
ขอนั่งกินอาหารในร้านหน่อยได้ไหม
ถ้าเป็นไปได้หนึ่งกันยายนมีเฮ
โดยเก้าสมาคมธุรกิจนะครับทั้งธุรกิจร้านอาหาร
สมาคมพัฒนาคารไทยเฟอร์นิเจอร์

สมาคมผู้ประกอบการสปาไทย
อุตสาหกรรมเครื่องนุ่มห่มไทย

และสมาคมวิชาชีพช่างทำผมไทย
รวมตัวกันไปพบคุณอนุทินชาญวีรกูล

บอกพิจารณาผ่อนคลายมาตรการให้หน่อยได้ไหม
ให้เปิดกิจการได้หน่อยได้ไหมหลังจากแนวโน้มสถานการณ์

ท่านรัฐมนตรีรับปากนะครับแล้วก็บอกว่าอ้าว
กรมควบคุมโรคกรมอนามัยคุณไปคิดแนวทางมา
ที่จะให้ผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยเขาเอาไปทำนะฮะ
จะต้องมีหลักการด้านความปลอดภัยทั้งหมดสามส่วนอะไรบ้างหนึ่ง
จัดการสิ่งแวดล้อมไม่ให้เสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อ
เช่นอะไรเว้นระยะห่างไม่แออัดอากาศถ่ายเท
อันนี้เราผ่านกันมาแล้ว นะ ครับ
พนักงานต้องปลอดโรคพนักงานในร้านคุณเนี่ย
ต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
หรือพนักงานเองก็ต้องตรวจคัดกรอง
และที่สำคัญที่ผมพูดไปนะฮะลูกค้าต้องแสดงหลักฐาน
ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนหรือถ้าเคยติดเชื้อ
แล้วถ้าเคยหายแล้วต้องอยู่ในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนมาแล้ว
แล้วก็นี่ไงที่ผมบอกว่าอาจจะต้องแยงเงินก่อนเข้าร้าน
ค่ะ สมมุติจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านในห้าง
ยังไม่ได้กินกากหมูเลยแยงจมูกก่อน
เมืองนอกเขาสามสิบห้าบาทบ้านเราดูท่าทางจะแพงเหลือเกินถ้ามาขาย
กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกเหมือนที่น้องปุ้ยบอกไปตอนต้นรายการเลย
สบคตั้งตาดูกันนะยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้

วัน ศุกร์เหรอ วันศุกร์นี้แล้วนะฮะ อ่ารอติดตามนะครับส่วนความวันศุกร์วันศุกร์อ่า ฮะ